เดี๋ยวจะพาไปส่องไอจีของหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์
สังเกตว่าใต้รูปภาพมีการโพสต์ข้อความ
พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าเด็กเรื่องมาก
ไม่รู้ว่างานนี้จะมีดราม่าร้อนๆมาเสิร์ฟอีกหรือเปล่า อืม ต้องบอกแบบนี้นะคะว่า เขาติดแฮชแท็กเด็กเรื่องมากหลายต่อหลายรูป

สำหรับนักแสดงหนุ่มหุ่นล่ำอย่างอาร์ตพระสุทธิ์
ที่ยอมรับตรงว่าที่ติดแฮชแท็กเด็กเรื่องมาก

และมักมีปัญหาในการทำงานอยู่บ่อยครั้ง
โดยเจ้าตัวย้ำชัดว่าตลอดเวลาที่อยู่ในวงการ
ได้ปฏิบัติตัวเรียบง่ายมาตลอด

แต่เชื่อว่าการที่มีคนบางกลุ่มไม่ประสงค์ดีต่อเขานั้น
เป็นเพราะต้องการขัดผลประโยชน์บางอย่างค่ะ
หลังมาได้ยินว่าได้ยินได้ยินมาบ้างแต่ได้ยินมานานแล้วล่ะ
ได้ยินมาว่าประมาณแบบ เราเป็นเด็กเรื่องเยอะ
เยอะตรงไหนให้ทำอะไรก็ทำ

อยู่ในชีวิตปกติประจำวัน
เราเป็นคนค่อนข้างแบบ ง่ายถึงง่ายมากแล้วนะ
เราก็ไม่รู้ว่าว่าเขาต้องการบัฟเราเพื่ออะไร

จ้างอาร์ตร้อยบาทแล้วทำร้อยห้าสิบอะ เออ

มันได้เห็นคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อีกมุมนึงว่าอยู่ต่อหน้าเราก็เป็นอีกคนนึง

ก็อย่าให้ดีจากปากแล้วกันแค่นั้นเองฮะ